ก็ไปเกาะติดการเลือกตั้งตามหน่วยสำคัญต่าง
ที่จะมีบุคคลสำคัญไปเลือกตั้งกัน
โดยเฉพาะฝากฝั่งของนักการเมืองนะครับ
แล้วก็กรรมการบริหารพักต่าง
รวมถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของแต่ละพักที่จะไปเลือกตั้งนะครับ
ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็ไปเกาะติดอยู่ที่

เฝ้ารอคอยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับ
เพื่อที่จะมาเลือกตั้งที่นี่นะครับ
ก็ทีมข่าวของเราก็อยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันนะครับ
ก็ไปตรงสาขารัฐพร้าวที่

ตรงนี้ก็จะมีเขตที่มีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนหกร้อยสิบเก้าคน

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์และก็ครอบครัว
ใช่ค่ะคือแรกเริ่มเนี่ยคือนักข่าวของเราได้หมายมาตอน สิบ โมง เพราะฉะนั้น
แล้วก็สิบโมงครึ่งคือตอนแรกบอกว่าสิบโมงแล้วก็เป็นสิบโมงครึ่งนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ สิบโมงสามสิบห้าพอดี ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยดีไหมคะคุณผู้ชม
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย
พร้อมที่จะรายงานบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบเอ็ด มาแล้ว
ติดตามพร้อมกันจากคุณสิริวัลค่ะ ครับ

ค่ะบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งสามสิบเอ็ดแขวงจอมพลคึกคักไปด้วย
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและกองทัพสื่อมวลชนนะคะ
ซึ่งขณะนี้นะคะคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์
เลือกตั้งของพักเพื่อไทยได้เดินทางมาถึงหน่วยเลือกตั้ง
เพื่อที่จะใช้สิทธิ์แล้วค่ะก็มาพร้อมกับ
ผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีครอบครัวนะคะมาให้กำลังใจ
รวมถึงหลังจากน้องจินนี่นะคะ
น้องจินนี่แล้วก็น้องบอสน้องเบสนะคะ
มาร่วม ในการเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งหน่วยเลือกตั้งที่ ซอยลาดพร้าวซอยสิบที่นี่นะคะ
ก็จะมีคุณหญิงสุดารัฐใช้สิทธิ์เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ
เป็นลำดับที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณหญิงสุดารัฐก็เข้าไปตรวจสอบ
ลำดับของการใช้สิทธิ์นะคะที่ กระดานที่มีการติดข้อมูลอยู่ค่ะ
น้องจีนี่คะหลบนิดนึงค่ะโอเคค่ะ

คุณหญิงสุดารัฐนะคะจะอยู่ลำดับที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ
ในบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ทับ สิบเก้าขีดยี่สิบเอ็ดค่ะ
บรรยากาศก็คึกคักไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนเลยนะคะ
คะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์เดินทางเข้าไปด้าน
แล้วนะคะ แล้วก็ยืนต่อแถวค่ะเช่นเดียวกับผู้ใช้สิทธิ์
บรรยากาศสดนะคะที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนะคะ
ตอนนี้คุณหญิงสุดารัฐกำลังจะเข้าไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่ซอยลาดพร้าวซอยสิบที่นี่นะคะก็คึกคัก ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนสื่อหลาย
สำนักนะคะมารอติดตาม บรรยากาศการใช้สิทธิ์ของคุณหญิงสุดารัตน์นะคะ วันนี้ก็ลงรถมาพร้อมกับครอบครัวนะคะด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มค่ะ
เมื่อเวลาที่สุดมันกลายเป้าหมายเป็นส่วนของเมืองที่มีความรู้สึกว่าเมืองกลายเป้าหมายเป็นส่วนของเมืองที่มีความรู้สึกว่าเมืองที่มีความรู้สึกว่าเมืองที่มีความรู้สึกว่าเมืองที่มีความรู้สึกว่าเมืองที่มีความรู้สึกว่าเมืองที่มีความรู้สึกว่าเมืองที่มีความรู้สึกว่าเมืองที่มีความรู้สึก
看你看到孩子的。
บรรยากาศสดสดที่หน้าหน่วยเลือกตั้งณขณะนี้นะคะนอกจากมีคุณหญิงสุดารัฐมาใช้สิทธิ์แล้วนะคะ
ก็มีประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะของหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบเอ็ดที่ลาดพร้าวซอยสิบที่นี่นะคะ
ก็มาใช้สิทธิ์นะคะบรรยากาศเรียกได้ว่าคึกคักตั้งแต่เช้านะคะ
ตั้งแต่เช้าก็ก่อนที่จะมีการเปิดหีบนะคะก็มี ประชาชนมารอที่จะใช้สิทธิ์นะคะ
โดยลำดับแรกที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ไปสอบถามและพูดคุยเมื่อเช้า
ก็เป็นคุณยายวัยเก้าสิบสองปีค่ะ มารอตั้งแต่ที่จะมีการเปิดหีบเลือกตั้งนะคะ
คุณยายก็บอกว่า มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่นี่ทุกปีนะคะ
และปีนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมมีการศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีนะคะ
เพราะว่าเห็นบรรยากาศของการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาบรรยากาศคึกคักมาก
และการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะคุณยายก็ไม่พลาดที่จะมาใช้สิทธิ์ค่ะ
และหลังจากการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเสร็จสิ้นนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์ก็จะเดินทาง ไปพร้อมกับครอบครัวนะคะ
โดยจะไปส่งบุตรชายค่ะเลือกตั้งใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่รัฐพร้าวซอยหนึ่งก่อนนะคะ
จากนั้นก็จะเดินทางไปที่เขตกล้วยน้ำไทยค่ะซึ่งเป็น เขตเลือกตั้งของ ครอบครัวของคุณหญิงค่ะ
ตอนนี้คุณหญิงสุดารัฐกำลังเซ็น รับทราบนะคะว่าที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์นะคะ

ตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็มีการตรวจสอบ หน้าบัตรประชาชนของเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
ที่หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบเอ็ดที่นี่นะคะ
นอกจากมีคุณหญิงสุดารัฐแล้วก็จะมีคนดังอีกหลายคนนะคะที่มาใช้สิทธิ์ที่นี่
หน่วยเลือกตั้งที่นี่นะคะเป็นหน่วยเลือกตั้งประจำของคุณหญิงสุดารัตน์ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งค่ะ
ตอนนี้คุณหญิงสุดารัฐกำลังจะเข้าไปในครูหาแล้วนะคะ

หลังใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งเสร็จสิ้นนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐก็จะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะที่บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งค่ะ

นี่ก็เป็นวินาทีสำคัญนะคะที่แคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทยนะคะ
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะคะซึ่งเป็นวันเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
หน้าซ้ายเลยครับ ครับ
หย่อนบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหญิงคะขอขอขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
ไหมมันหน้าหน่วยเขาเลยนะ ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปด้านนู้นดี
เสื้อเสื้อเสื้อเสื้อ โอเค ครับ
บรรยากาศคึกคักวันนี้เพราะว่ากองทัพสื่อมวลชนของทั้งไทยและต่างชาตินะคะ
มาเกาะติดในการติดเลือกตั้งที่สิบ
ตรงนี้ก็ได้ไหมคะคุณหญิงค่ะ รถจะออกใช่ไหมคะน่าจะ
ได้ได้ครับ
คุณต้องตั้งไม่ตั้งอย่างเงี้ยเอาไงดี

ไม่น่าจะนาน
ม

กัน

ครับ

หลังไม่ได้นะ

ไม่ค่ะพี่หน่อยต้องถอยหลังจะได้ขยาย
ทางนี้ทางซ้ายครับทางซ้ายครับมาทางซ้ายนะครับผม

ครับ เบียดครับเบียดเบียด

Thank you.

ที่

ค่ะ

เอ่อ

เอ่อ

จ่าย ตัง
มาก เรื่อง
สไตล์ อ่า
แล้วท่านก็มารักษาสิทธิ์มาใช้สิทธิ์
ซึ่งถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากค่ะ
ก็ตอนนี้เพิ่งยังไม่สิบเอ็ดโมงนะคะ
ยังสามารถ เห็นก็เชิญชวน พี่น้องคนไทยทั่ว
เรารอการเลือกตั้ง สิทธิ์ของเรา
ในการกำหนดอนาคตของตัวเราเอง
เมือง เพื่อแช่
ผมครับ คนค่ะ
ไปมึงตั้มไปตบหัวมันทีวะ ก็
จริงแล้วการเลือกตั้งเนี่ยก็คือการให้

ก็เชื่อ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าดีกว่าเดี๋ยวเอา
เห็นประเทศ เดินหน้าไปใน ความเจริญ

ดังนั้นเนี่ย คนทุกคนที่ออกมาเลือกตั้ง

เลือกด้วยอยากจะเห็นบ้านเมือง
เดินต่อไปในทิศทางเส้นทางประชาธิปไตยนะคะ
ที่ นำมาซึ่งความ สิทธิเสรีภาพ

ความสุขแล้วก็เศรษฐกิจที่ดี
ก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ประชาชนได้คาดหวัง
ถึงตอนนี้มั่นใจแค่ไหนครับว่า

ทางการดำเนินการเลือกตั้งนะคะ
กรกตเนี่ยได้ช่วยดูแล
ตั้งให้เป็นไปด้วยเรียบร้อย

การ การนับคะแนนนะคะขอให้ มีความ สร้างความมั่นใจสร้างความโปร่งใส
ให้เกิดขึ้นกับ ข้อเท็จจริงให้ได้นะครับ
เพราะว่าอย่างเช้านี้ก็ ความไม่เข้าใจของเจ้าหน้าที่
บางหน่วยก็ไปผูกปากกาแดงไว้ นะคะ
ซึ่งปากกาแดงพอขีดแล้วบอกว่าจะตามข่าวนะคะ
แต่ว่าในหน่วยขีดผูกกาแดงไว้ก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจ
ได้ให้กำลังใจกรกตให้ช่วยทำหน้าที่ในการที่จะกำกับการเลือกตั้งครั้งนี้
ให้ โปร่งใส จากการโกงการเลือกตั้ง
สิ่งที่คนกลัวทั้งหลายนะคะ ก็คือการโกงการเลือกตั้ง
เพราะว่ามันเป็นการบิดเบือนเจตนาบิดเบือนความต้องการของประชาชนผู้ออกมาเลือกตั้ง
แล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นความหวังค่ะ
อยากจะให้ทุกฝ่ายช่วยกัน
ให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย สิ่ง คอยและเป็นความหวังเนี่ย
ได้ช่วยให้ราบรื่นได้ช่วยให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนนะคะ
ตั้งที่สามสิบเอ็ดนะคะบริเวณลาด

เป็นบรรยากาศกันสดนะคะ
ข้าง ซึ่งหลังการใช้

ก็จะเดินทางไปส่ง อ่า
บุตรชายบุตรสาวนะคะแล้วก็คุณยิ่งยศปัญญา
เลิศนะคะ ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

เป็น บรรยากาศ
ของ ลูกสาวนะคะน้อง น้องจินนี่ค่ะวันนี้มาให้กำลังใจ ค่ะ หนูหนูจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อจากต่อจากนี้ใช่ไหมคะ ใช่